ทำไมคุณเศรษฐาถึงประกาศว่ามั่นใจว่าพร้อมที่จะเป็นนายก
ผมมั่นใจเพราะว่าความพร้อมของผมเนี่ยในแง่ของประสบการณ์ที่ผมสะสมมาเอง

นะครับแล้วก็เข้ามาอยู่ในสถาบันการเมือง
ที่มีเกียรติมีจุดยืนที่ยึดโยงกับประชาชนเป็นหลักไม่เอารัฐประหาร
มีความชำนาญในการบริหารเศรษฐกิจ มีการชำนาญในการบริหารวิกฤตเศรษฐกิจที่ผ่านมา
ไม่ว่าเป็นต้มยำกุ้งก็ตามทีซึ่งเป็นวิกฤตครั้งที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยความพร้อมของผมผมไม่ได้มาคนเดียว
ผมมาพร้อมทีมงานผมมาพร้อมพักการเมือง
ที่เราเคยพิสูจน์ให้พี่น้องประชาชนเห็นแล้ว

ในแง่ของการเรามีขีดจำกัดในบางเรื่อง
แต่เราก็สามารถทำให้พี่น้องพ้นจากความทุกข์ยากได้ครับ
อันนี้คือความพร้อมของคุณเดชา ครับ ไม่
ไม่กลัวว่าจะเป็นนายกของเพื่อไทย
คนที่สามที่ถูกรัฐประหาร
ผมว่าถ้าเกิดกลับไปดูเรื่องรัฐประหารเนี่ยนะครับ

มันทำประเทศถดถอยไปอย่างมโหฬารนะ
ผมว่าเพื่อนพี่น้องประชาชนไม่เอาแล้วนะครับ

เราทำเพื่อพี่น้องประชาชนนะครับ
แล้วก็เรายึดโยงกับพี่น้องประชาชนเป็นหลัก
เรายึดตามหลักนิติธรรมนะครับ
แล้วก็เราก็จะมีการแก้ไขกฎหมาย
ว่าการที่ทำรัฐประหารเนี่ย

จะแก้ไขกฎหมายให้ให้มีกฎหมายตรงนี้เลยเหรอ

ระบุโทษไหมครับ

มีอีกประมาณสิบเรื่องหรือยี่สิบเรื่องที่อยากต้องทำนะ
หนึ่งในเรื่องนี้เพราะเมื่อกี้คุณภาคภูมิถามมา เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องใหญ่ อ่า ครับ
นะครับลดค่าไฟทันที
แล้วผลักดันพรบสมรสเท่าเทียมสมัครใจเกณฑ์ทหาร
นโยบายต่างที่ที่ดูแลพี่น้องประชาชนเรื่องปากท้อง

เพื่อให้เป็นรัฐมนูญฉบับของประชาชนและเพื่อประชาชน

ก็แล้วแต่ต้องให้เกียรติเข้าไปพิจารณากันเอง

แต่ว่าพรรคเพื่อไทยจะผลักดันให้มีส่วนนี้เกิดขึ้น

โดยคุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายก

ก็ขอให้มาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันอย่างเต็มที่นะครับ
ให้ตื่นขึ้นมาจากความฝันอยู่ความเป็นจริง
อยู่พื้นฐานของความเป็นประเทศไทย
ว่า ใครที่สามารถพักไหนที่สามารถ
ออกนโยบายมาที่โดนใจพี่น้องประชาชนทุกคน
แล้วก็เข้าครูหากาทั้งสองใบให้เขาครับ
ผมหวังว่าเป็น พรรคเพื่อไทยเบอร์ยี่สิบเก้าขอบคุณครับ ขอบคุณคุณเศรษฐาครับขอบคุณครับ จุดหมายสำคัญของนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่เก็บซ่อนสารพันปัญหา ภาคใต้ของไทยจะมีโอกาสทางการค้าใหม่ๆ เพิ่มได้อีกหรือไม่ ปัญหาต่างๆ ที่คาราคาซังจะแก้ได้จริงหรือ พบการ

คิดวิสัยทัศน์จากตัวแทนพรรคการเมือง เวทีดีเบตเลือกตั้ง หกหก สดจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ห้า พฤษภาคมนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวี
ช่อง สามสิบสอง เริ่มใหม่ไทยแลนด์ คุณเป็นผู้ตัดสิน